เรื่องการขอโชคขอลาบพูดถึงพญานาคหลายคนมักจะมองไปทางภาคอีสาน ถูกต้อง
ลงใต้หน่อยก็มี ที่สุราษฎร์ธานีจะบุกไปยังถ้ำพญานาคเพราะเขาว่ากันว่ามีร่างพญานาคทิ้งเอาไว้ครับ มีเหรอคะ
โอ้ยดูเอาละกันว่ากันว่าอยากจะได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือ อยากจะเจอพญานาคก็ต้องบุกไปยังวังบาดาลถ้ำพญานาคเหมือนกัน ค่ะ
เนี่ยฮะบรรยากาศที่เห็นคือถ้ำวังบาดานที่ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านธรรมเนียบอำเภอคีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ถ้ำแห่งนี้อยู่ในพื้นที่ของสำนักสงฆ์ถ้ำวังบาดาล เขาเป็นสำนักสงฆ์ที่ชื่อดังมากนะและเรื่องชื่อในการขอโชคขอลาภว่าอย่างนั้น
เรื่องราวของพญานาคเกี่ยวพันกันมาอย่างช้านานสำหรับที่นี่ครับไฮไลท์เด็ดก็คือถ้ำวังบาดาลที่ใครมาเยี่ยมชมใครมาเยี่ยมชม ต้องไปดูรอยพญานาคทิ้งรากเอาไว้ อืม อุ๊ย
เป็นหินครับ

มันก็เป็นปฏิมากรรมที่ธรรมชาตินั้นรังสรรค์ขึ้นมาก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ
เราเคยเห็นหินงอกหินย้อยใช่ไหมล่ะ
ใช่ อารมณ์คล้ายกันแหละผมว่าเอางี้
แต่คนที่เขามีความเชื่อความศรัทธาและอยากจะมาเที่ยวชมที่นี่
เขาก็มากันเพราะอะไรมาขอพรจากพระแล้ว
ก็อย่าลืมขอพรจาก พญานาคด้วย
น่ารักเลยนะคะแต่คงจะเป็นสายมูลที่ดีคนหนึ่งเลยล่ะนะ